คืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนได้ยาวไปจนถึงเที่ยงคืน
เพราะเรายังต้องเกาะติดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับภารกิจที่จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
คืนที่สิบสามแล้วคุณภาคภูมิที่ทั้งสิบสามคนอยู่ในนั้น
คือปัญหาอุปสรรคมันก็มีเพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะฮะ

การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับ
ตอนนี้ยังคงพยายามที่จะเอาทั้งสิบสามชีวิต
ออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายให้ได้
คือตอนนี้เนี่ยทุกภาคส่วนเขาก็บอกว่าคือมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่ในเร็ววันนี้แน่ที่จะนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาได้
แต่ก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ
สูบน้ำออกเพื่อลดระดับน้ำอันนี้ทำมาตลอดเวลา
การหาทางออกอื่นนอกเหนือจากปากถ้ำ
เรื่องของการหาโพรงทางด้านทิศใต้ของถ้ำหลวงเนี่ยก็หาต่อเนื่อง
แต่สิ่งที่ต้องพูดถึงกันเพิ่มเติมก็คือ
ออกซิเจนที่อยู่ในถ้ำนะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง

เนื่องจากต้องใช้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานปฏิบัติการกันเยอะ
อากาศก็น้อยลงปกติในถ้ำก็อากาศน้อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าภายในถ้ำณขณะนี้เนี่ย

ระดับน้ำที่เขาวัดกันนะวันนี้เป็นอย่างไร

ถ้านับตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
จนถึงวันนี้นั่นเท่ากับว่าสิบสามวันสิบสามคืนแล้ว
เนินนมสาวที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ

แต่นั่นรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปทำงาน

ถ้าจะพูดถึงระดับน้ำในวันนี้เนี่ย
ปากถ้ำที่เป็นโถง๑มาโถงสองโถงสาม

แล้วก็ไปที่จุดเนินนมสาวที่ทั้งหมดอยู่เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ถือว่าระดับน้ำดีขึ้นนะฮะ
เดินได้แต่สภาพยังเป็นดินโครน

จุดที่เป็นปัญหาก็คือจุดเลยสามแยกไป

แล้วก็ต้องฝ่าฟันในการดำน้ำเข้าไปด้วย
แต่ปัญหาล่าสุดณขณะนี้นั่นก็คือเรื่องของ

สภาพอากาศในถ้ำปกติออกซิเจนก็น้อยอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ยิ่งลดน้อยลงไปอีกเพราะฉะนั้น

การแก้ปัญหานะครับนั่นก็คือเรื่องของ
การที่จะต้องลากสายออกซิเจนเข้าไปให้ได้นะครับ
เพราะว่าทุกคนต้องการอากาศในการหายใจนะครับ
วิธีการในการลากสายออกซิเจนเข้าไปในพื้นที่นั้น
ก็คือจะให้นักดำน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
นักประดาน้ำเนี่ยจะลากสายเข้าไปจาก
ฐานปฏิบัติการเลยที่โถงสามผ่านสามแยกนะครับ
และพยายามจะไปถึงตรงหาดพัทยา

เพื่อนำอากาศไปให้ทุกคนได้หายใจ
แล้วสายนี้นะครับที่เห็นนักประดาน้ำกำลังลากไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สายออกซิเจนที่จะเอาอากาศเข้าไปเท่านั้น
ยังมีเรื่องของสายสัญญาณโทรศัพท์
ที่ทำกันมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
ในตอนนี้ก็ยังต่อสายสัญญาณโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ
ปฏิบัติการลากสายอากาศเข้าไปภายในถ้ำ
เป็นปฏิบัติการเร่งด่วนที่ศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
พยายามจะทำให้สำเร็จในวันนี้
แม้ว่าระดับน้ำบริเวณปากโถงถ้ำจนถึงโถงที่สามจะลดลง

เพราะว่าทางเข้าออกมีทางเดียวนะครับ
เป็นเส้นทางโขดหินเป็นโครนลื่น
และเมื่อเลยจากโถงสามไปแล้วน้ำยังสูง
ซึ่งดำน้ำไปเนี่ยมีหลายจุดที่ต้องฝ่าฟันให้ถึงเนินนมสาว
เรามาดูเรื่องของสายอากาศที่ลากกันอยู่นะครับ
สายอากาศที่ลากไปเป็นท่อกว้างประมาณสามหุ่นนะครับ
หุ่นนั้นเท่ากับสามส่วนแปดนิ้วหรือประมาณเก้าจุดห้ามิลลิเมตร
โดยภายในสายอากาศนั้นจะติดตั้งสายโทรศัพท์สนามไว้ในท่อนี้ด้วยนะฮะ

แล้วจะลากไปให้ถึงเนินนมสาวจุดที่น้องและโค้ชของทีมหมูป่าสิบสามคนอยู่ที่นั่น
หรือความยาวก็คือประมาณ ห้าพัน เมตร
บริเวณนั้นไม่ได้มีแค่สิบสามคนนี้เท่านั้นนะครับ
มีแพทย์มีพยาบาลเวชศาสตร์มีทีมดำน้ำในจุดต่าง
ก็มีเจ้าหน้าที่ทำงานอีกหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำเพื่อจะพาทั้งหมดออกมาให้ได้
รวมแล้วอยู่ในถ้ำหลวงในขณะนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อยชีวิต
เพราะฉะนั้นออกซิเจนอากาศจำเป็นแน่
เมื่อลากสายอากาศเสร็จสิ้นแล้วจะต่อกับถังออกซิเจนนะครับ
จะต่อเข้าไปแล้วก็จะปล่อยอากาศเพิ่มอากาศเพิ่มออกซิเจนให้กับด้านใน
เนื่องจากตอนนี้อากาศในถ้ำนั้นออกซิเจนเบาบางมาก
การตรวจวัดปริมาณออกซิเจนล่าสุดนะครับมีค่าร้อยละ๑๕
ซึ่งถือว่าออกซิเจนลดลงจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ตอนนั้นตรวจวัดค่าออกซิเจนได้ที่ร้อยละ สิบเก้า นะครับ
นี่คือการแก้ปัญหาเรื่องของการหายใจภายในถ้ำเรื่องของอากาศเราก็ลากสายเข้าไป
เรื่องของสัญญาณโทรศัพท์เราก็ลากสายไปพร้อมกัน
แต่ทีนี้เรามาดูหน่อยว่าเรื่องของระดับน้ำในถ้ำนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่าจะพาทั้งหมดออกมาต้องฝ่าฟันน้ำ
เราตรวจสอบเรื่องของน้ำภายในถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ระดับน้ำภายในถ้ำณวันนี้นะครับเขาวัดกันสามจุดด้วยกันนะครับ
ที่ปากถ้ำเนี่ยระดับน้ำยี่สิบสี่เซนติเมตรนะฮะยี่สิบสี่เซนติเมตรก็ประมาณเท่านี้ครับเดินได้
แต่นี่คือน้ำนะฮะว่าสูงเท่านี้นะครับแต่ว่าจะเจอหินเจอโครนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งความลำบาก
ยี่สิบสี่ คือณช่วงเย็นนะฮะแต่ตอนเช้าเนี่ยยี่สิบหกนั่นเท่ากับว่าลดลง
จากปากถ้ำนะครับถ้าเข้าไปอีกสามร้อยเมตรนะครับ เช้าเนี่ยสี่สิบสองนะครับส่วนเย็นห้าสิบเซนติเมตรครับท่านผู้ชมครับ
นั่นเท่ากับว่าสูงขึ้นนะครับ จากระยะทาง สามร้อย เมตรเข้าไปอีก ห้าร้อย เมตร น้ำอยู่ที่ สามสิบแปด เซนติเมตร
ถือว่าต่ำกว่าตรงเมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้ระดับน้ำสามสิบแปดเซนติเมตร ก็ถือว่า มากกว่าเมื่อช่วงเช้านะครับ
แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้น้ำก็สามารถที่จะเดินได้ไม่ต้องดำแต่นี่ไม่ใช่จุดที่เป็นจุดปัญหานะครับ
นี่คือแถวแถวปากถ้ำมาแค่สองสามระยะเท่านั้นระยะที่เป็นปัญหาที่สุดนั่นก็คือจุดสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเพื่อจะไปเนินนมสาว
ถ้าผ่านจุดนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรเนี่ยนะระยะทางเนี่ยระดับน้ำสูงมากครับ ระดับน้ำสูงตั้งแต่พื้นถ้ำจนถึงเพดานนะครับ
สูงขนาดนี้ที่สำคัญก็คือมันเป็นช่องลอดนะฮะช่องลอดที่คนคนเดียวผ่านได้โดยต้องไม่มีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังต้องลากไปนะครับถ้าเป็นฝรั่งตัวใหญ่ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าผ่านลำบากมากเขาก็พยายามขยายขยายทางให้ใหญ่ขึ้นแต่ปัญหาก็คือว่าน้ำมันยังอยู่นะฮะน้ำอยู่เต็มเลยแค่สิบห้าเมตรระยะทางเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแต่น้ำลึกขุ่นดำมืดแล้วก็มีโขดหินสลับซับซ้อนเยอะแยะไปหมดที่สำคัญตรงจุดนี้
มีน้ำมาจากทั้งซ้ายและขวามาเจอกันแถวนี้เป็นน้ำวนแล้วน้ำดูดได้นะครับถ้าถูกดูดลงไปอยู่ใต้น้ำแล้ววนอยู่แถวนี้หาทางออกไม่ได้อันนี้ยุ่งเลยนะครับ
แต่ถ้าจะผ่านตรงเนี้ย ต้องใช้อากาศขนาดไหนมันต้องสัมพันธ์กันนะครับจะผ่านไปได้ต้องดำน้ำและดำน้ำก็ต้องใช้ถังออกซิเจนนะครับ
มีการประเมินกันแล้วว่าในจุดนี้ถ้าจะผ่านไปนักดำน้ำหนึ่งคนถ้าจะเอาตลอดเส้นทางด้วยนะฮะจากเนินนมสาวไปถึงปากถ้ำต้องใช้ขวดอากาศสามถังนะครับ
จะวางเบสไลน์ไว้ตามจุดต่างแล้วแต่บางทีไม่เจอมันไม่ปลอดภัย
ถ้าเป็นไปได้ต้องเอาติดตัวไปสามถังเวลาดำน้ำไปกลับเฉพาะจุดนี้นะฮะ
ถ้าไปหกชั่วโมงกลับอีกห้าชั่วโมงไปนี่ทวนน้ำกลับนี่ตามกระแสน้ำ
แต่ถ้าเป็นเด็กคงต้องใช้เวลามากกว่านั้นแม้จะประกบสองต่อหนึ่ง
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยซิลถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่า
การดำน้ำด้านในถ้ำเนี่ยมันโหดมากเป็นภาวะที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ซับซ้อนความสลับยากง่ายของพื้นที่จุดต่างความมืดความลึกนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่า แม้จะต้องเร่งรีบแต่หน่วยซิลจะทำงานอย่างรอบครอบที่สุดนะฮะ
แม้จะต้องเร่งรีบกับสถานการณ์ที่บีบคันรวมทั้งฝนที่จะมา
แต่ทุกอย่างก็จะเอาให้ปลอดภัยที่สุดถึงจะพาออกมา
เอาเป็นว่าณขณะนี้ ระดับน้ำที่อยู่ด้านในแล้วจะต้องพาผ่านออกมาเนี่ยยังยากอยู่นะครับ
ปากถ้ำมาถึงโถงหนึ่งโถงสองโถงสามตรงนี้เดินได้แล้วแต่ข้างในเนี่ยแหละฮะที่เป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นอีกแผนหนึ่งก็คือด้านบนนะครับด้านบนที่เราหาปล่องหาโพรงกันอยู่นะครับ
ถ้าเราหาเจอก็จะถือว่าทำให้สามารถที่จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นในการพาทั้งหมดออกจากถ้ำ
ตอนนี้มีข่าวที่น่าจะเป็นเรื่องที่
เป็นสัญญาณดีสำหรับทีมค้นหาด้านบนนะครับ

เด็กที่อยู่ที่เนินนมสาวบอกว่า

รู้ได้ยังไงว่าเช้าในถ้ำมันมืดเหลือเกิน
เขาบอกว่าตอนเช้าเขาได้ยินเสียงไก่ขันนะครับ
นั่นเท่ากับว่าอาจจะมีช่องที่จะขึ้นไปข้างบนนะฮะ

อาจจะมีความหมายก็ได้นะคุณเขียนมาสอน

หวังกับการเจอโพรงเจอปล่องด้านบน
คือนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็บอกว่า
เขาเจอสี่โพรงทิศใต้ของถ้ำ
แล้วมันมีโพรงหนึ่งโพรงที่สี่เนี่ยมันเป็นไปได้สูงมาก

ก็ได้แต่หวังว่าน่าจะเจอน่าจะเจอโพรงที่สำเร็จ
ทางทีมที่หารังนกเขาบอกเขาก็เจอปล่องเหมือนกัน
ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นตรงจุดกับที่ทั้งสิบสามคนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ถ้าตรงแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันพอที่คนจะรอดได้หรือเปล่าด้วยนะฮะ